ชาวโซเชียลเองเขาก็งงเหมือนกันคุณ

แต่เป็นต้นไม้เรืองแสงค่ะ
มันบ่แม่นแล้วนี่ เป็นแปลกๆด้วยนี่หึ อยู่ทุ่งไหมเห็นไหม เฮ้ย
มึงออกไฟหนีดู นั่น มันคือ
มีไฟวะ แปลกว่ะ แง่งแง่ง
มึงไงดูว้ายมันบ่แมนแล้วมันหลวนกูได้นี่ แปลกไหมคุณ มันอีหยัง
มันอีหยังนั่น เออมันอีหยังเนาะ เออ

เขานำภาพนี้มาลงไปในติ๊กต๊อกนะคะ

คือเรืองแสงในช่วงกลางคืนแบบนี้

พอเอาไฟฉายส่องก็เห็นแสงของต้นไม้

เหมือนเรืองแสงแบบเรืองแสงได้อะ
เจ้าของคลิปก็งงเอ้ยมันคือต้นอะไรไม่เคยเห็น
คลิปนี้คนเข้าไปดูก็งงคุณ

หรือเป็นการจัดฉากถ่ายทำขึ้นมาหรือยังไง
แล้วทำไมต้นไม้ถ้าเป็นต้นไม้จริง

ชาวเน็ตก็ให้ความเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะ

บางคนก็เชื่อเรื่องศัยศาสตร์ว่า

หรือมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ในนี้
แล้วก็มันคือที่เขาเรียกกันอย่างนี้ก็คือแสงกระสือ

คอมเมนต์ก็มาในแนวตลกเลยว่า
มันคือ ว่านกระสัง คือ
ค่ะกับว่านกระหือกับว่านกระสัง

เกิดจากการผสมพันธุ์ของกระสือกับกระหัง

ก็เลยมีแสงที่มันแบบแว๊บ

ผสมพันธุ์ออกมาเป็นกระหือและกระสัง

มันคือที่ชาร์จแบตของกระสือ

แม่ดอกนีออนบานคำ
แม่ดอกนีออนบานเย็น

เดี๋ยวบางคนงงไปกันใหญ่แล้วเราก็งง
เองเหมือนกันว่ามันมันมีจริงไหมอะ

เขาบอกว่ามันเป็นดอกไม้เรืองแสงจริงนะ
เพราะมันมีอัลตราไวโอเล็ตที่ปลูก

แล้วกลางคืนไปส่องดอกแตงกวาก็เรืองแสง
ถ้าเกษรดอกไม้ชนิดนี้มีอัลตราไวโอเลตมันจะเรืองแสง

ไม่เคยเห็นดอกแตงกวาด้วยเอาจริง

บางคนเขาบอกว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์สิ่งมีชีวิต
ที่สร้างปฏิกิริยาบางอย่างทางเคมี

เกี่ยวกับการที่เคยเห็นต้นไม้ที่มันแว๊บหรือเรืองแสงหรืออะไรได้
ช่วยบอกเป็นวิทยาธารกับเราสองคนหน่อย
เพราะตอนนี้เรางงไม่แพ้ชาวเน็ตเลยค่ะคุณ

ที่เอามาเล่าเนี่ยให้คุณผู้ชมช่วยตอบหน่อยนะคะ
เอางี้ละกันเดี๋ยวเราร่วมด้วยช่วยกันหาคำตอบกับข่าวนี้เนาะ